เรามีความคืบหน้า ของเรื่องกรณีคุณพ่อ คุณพ่อลูกอ่อน ที่ลูกเนี่ยตกจากเปล อืม อืม ค่ะ อา
คุณจำได้ใช่ไหมแล้วคุณพ่อเนี่ยก็รีบวิ่งไปอุ้มเอาลูก
แล้วก็เตะเปรย์เพราะโกรธมากที่ทำไมเปรย์เนี่ยทำให้ลูกตกลงมา
สุดท้ายจุดจบของเปรย์เป็นยังไงมีภาพให้ดูอันนี้ย้อนความหลังให้ดูก่อนนะ
เนี่ยค่ะน้องตกจากเปรย์มาแบบนี้อุ้ยพ่อตกอกตกใจใจหายใจคว่ำรีบวิ่งไปคว้าลูกมาก่อน
แล้วก็ฟาดไปเต็มเต็มที่เปรย์แบบเนี้ย นี่ โอ้โห โอ้เตะเป็นลูกบอลเลย
โปรยแบบคือเตะแบบอย่างหนักอย่างหน่วงเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วสุดท้ายเจ้าเปลนี้จบยังไงไปดูค่ะ
Huh?

มีเพลงให้ไหม ไปเถอะไปไปเถอะ ค่ะเพลงอะไรดี
ไปซะไปให้ไกล
ไกล ทำไมถึงทำกับฉันได้

นอกจากจะเตะยับแล้วนะ
เอาไปทิ้งขยะยังไปหักไปงออีก
คือไม่ได้ทำลูกเจ็บได้ยังไง

ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดจบของเปรย์ไม่รักดี
แต่อย่างนี้ละกันแนะนำคราวหน้าซื้อเปรย์ใหญ่หน่อย

คุณพ่อคนเมื่อกี้ถ้าดูตลอดข่าวอยู่
คุณชิสาคุณเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์คุณเป็นไง
มันมีจริงลูกเล็กของเรา
บางทีเขาซุกโซนเขานอนเปรย์อยู่ดีเขาอาจจะกลิ้งก็ได้
แล้วเคยไหม แล้วทำไง เฮ้ยเตะเปล เคยค่ะ เตะเลยค่ะ เตะสามีนี่แหละค่ะ เตะ
ทำไมคะ ไม่ดูแลลูก แหม คุณแม่จอมโหด

เอาพูดแบบชาวบ้านเลยนะเตะผัวโชว์ลูก
โอ๊ยอันนี้ก็หยอกกัน

ซื้อเปรย์ให้มันใหญ่หน่อยนะลูกโตไวนะคะ